นายแพทย์มนูลลีชเวงวงนะครับ
ท่านก็เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจนะที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ

ระบุบอกว่าอีกหนึ่งร้อยวันข้างหน้าครับจะเป็นหนึ่งร้อยวันอันตราย
สายพันธุเดลต้าในประเทศไทยจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
อยู่บ้านก็ไม่สามารถหยุดเชื้อได้
บ้านกลับเป็นแหล่งระบาดที่สำคัญที่สุด
นี่คุณหมอพูดแบบนี้นะฮะไม่ใช่ตัวผมเองนะคุณหมอนะฮะ
ก่อนที่เศรษฐกิจจะเสียหายไปมากกว่านี้ในหนึ่งร้อยวันข้างหน้า
อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้า ล้านคน
ครึ่งประเทศอะเหรอสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ย
หมายถึงคนไทยครึ่งประเทศจะติดเชื้อ
และจะมีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่น คน
ยังขาดอีก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านคน
วิธีเดียวที่จะลดจำนวนผู้ป่วยหนัก
และลดจำนวนคนเสียชีวิตก็คือการฉีดวัคซีน
และต้องเร่งฉีดให้เร็วที่สุดภายในหนึ่งร้อยวันข้างหน้า
ไม่ใช่รอไปถึงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า
ฉีดวันละห้าแสนคนโดยให้เข็มแรกทุกคนไปก่อน
เมื่อวัคซีนเพิ่มค่อยให้เข็มสองในภายหลัง
นี่คือ อาจารย์มนูญบอกมาแบบนี้

อาจจะเป็นไปได้ว่าครึ่งประเทศจะติด
แล้วมันก็จะเป็นภูมิคุ้มกันแบบหมู่ไง

ครึ่งประเทศอันนี้คือเขาวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว

แล้วกราฟมันก็เป็นอย่างที่หมอพูดเลยนะ
ว่ากราฟอะตอนนี้มันยังไม่พีคสุดนะ
เรายังไม่รู้ว่าจุดขึ้นสูงสุดมันอยู่ตรงไหน

อย่างที่เมื่อกี้คุณหนุ่มบอกคือทั้งประเทศก่อนเข็มหนึ่ง
ก็คือที่คุณหมอเขาเขาบอกมาแบบนี้

เท่ากับเมื่อกี้เขาบอกว่าคุณหมอว่าวันละห้าแสน

แต่แบบว่าทุกวันเราไม่ได้ถึงห้าแสนไง

ถ้าฉีดทุกวันห้าแสนยังไงวัคซีนก็ไม่พอ
ฉีดวันละห้าแสนสิบวันห้าล้านโดสนะ

แล้ววัคซีนมันเข้ามาทันเหรอ?
แต่ในที่สุดแล้วอะเขาก็ต้องส่งไปที่เอ่อไป

ไม่ใช่ผลิตปุ๊บออกจากโรงงานแล้วเราฉีดได้เลยนะ

ถึงบอกว่าประเทศไทยของเราก็ต้องเอากลับไปว่า
เหมือนกับเราผลิตเสร็จปุ๊บ
ถ้าเกิดว่าที่พอเมืองไทยผลิตเสร็จปุ๊บ

แล้วก็ถึงจะถึงจะผ่านให้ออกไป
ถึงจะกลับมามาฉีดได้อีกนะ

แล้วก็มาฉีดได้เลยก็ไม่ใช่อีก

เพราะว่าตอนนี้เราฉีดไปได้ประมาณ

สองล้านกว่า แต่หมายว่ารวมทั้งทุกเข็มถูกไหมคะ
ใช่อันนั้นคือรวมทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นตัวเลข

อย่างที่เห็นกันอย่างที่อย่างเดียวคือ
แต่ตัวเลขมันก็เริ่มน่ากลัวขึ้นทุกวัน

ขนาดวันนี้สองหมื่นสองนะ อืม อืม

มีอยู่วันหนึ่งมันเสียชีวิตทะลุสองร้อย
กว่าก็ส่วนใหญ่ช่วงที่ผ่านมาก็ประมาณ
สองร้อย สองร้อยกว่า